สมุทรปราการกันก่อนพนักงานเทศบาลสำโรงเหนือนะครับ
ทะเลาะกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
เรื่องน้ำขยะ น้ำขยะที่มันหยดลงพื้นเนี่ยนะครับ
ถึงขั้นใช้ไม้หน้าสามตีเอามีดไล่ฟันกันเลยทีเดียวเชียวแหละ
นำคลิปวงจรปิดนี้มาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เป็นคลิปที่รอปภกำลังโต้เถียงกับพนักงานเทศบาล
ที่พนักงานเทศบาลจะเดินไปที่รถเก็บขยะ
หยิบท่อนไม้เข้ามาจะทำร้ายนะฮะทำร้ายรอปภเขา
นี่มาแล้วลากไม้มาแล้วลากมาแล้วอุ้ย
ไล่ฟาดไล่ฟาดจับไว้ได้นะฮะนี่แหละครับ
พอจับไม้เอาไว้ได้ครับพนักงานเทศบาลวิ่งไปเอามีดมาใหม่
นะฮะเออในรถอะมาไล่ฟันพี่รอปภเขาอีก
พลเมืองดีต้องเข้าไปห้ามโอ้ยพลเมืองดีระวังระวังนะ
เออนี่แหละครับมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แต่ก็เถียงปากยังเถียงกันไม่หยุดนะนี่มาแล้วอืมนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ซอยแบริ่งสิบสองครับ
เมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดกันยายนนายรัฐพล รัฐิวันรอปภนะครับ
เข้าแจ้งความไว้ที่สพสำรงเหนือขณะที่คู่กรณีนะครับ
โทรศัพท์มาคมครูด้วยนะโดยนายรัฐพลเนี่ยเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนะครับเขาทำหน้าที่รอปภอยู่ที่คอนโดนี้ตามปกติ
ช่วงหกโมงเช้าได้มีรถเก็บขยะของเทศบาลสำรงเหนือ
เก็บขยะที่หน้าคอนโดนี่พี่เขามาชี้ให้ดู
เขาก็เอามือถือเนี่ยมาถ่ายรูปรายงานเข้าไลน์ของกลุ่มนิติบุคคลเนี่ย
ตามปกตินะครับแต่พนักงานเทศบาลเนี่ย ถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ
คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาเคยบอกกับพนักงานเทศบาลแล้วบอก
พี่พี่ระวังน้ำขยะหน่อยมันหยดเลอะเทอะหน้าคอนโด
มันเหม็นนะน้ำขยะเนี่ย อ่านี่นะฮะ โหสุดฮะ
พนักงานเทศบาลไม่พอใจมาครั้งแล้วครับพอมาครั้งนี้เนี่ย
กลับเกิดเหตุการณ์รุนแรงอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปเขายอมรับว่าเขากลัวนะ
แต่คิดว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วหลังเกิดเหตุมีโทรศัพท์สายหนึ่ง
อ้างเป็นหัวหน้าของพนักงานเทศบาลมาบอกว่าขอให้ไกล่เกลี่ยที่โรงพักกันให้จบนะ
เพราะหากไม่จบก็เกรงว่าจะไม่สามารถจะห้ามลูกน้องได้
ไอ้บอกอย่างนี้มันบอกเป็นในอะไรหรือเปล่าเอาลองลองฟังพี่เขาหน่อย
ถ้าว่าไกลเกลี่ยได้มันมันก็โอเคแต่ว่า ผมก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยเหมือนกันนะพี่
คำพูดก็มีแบบว่าเออล้าง กลัวว่าเดี๋ยวถ้ามันมาล้างแค้นเขาจะห้ามมันห้ามมันไม่อยู่อะไรแบบนี้

เชิงประมาณนั้นไม่ไม่ถึงกับว่าขู่โดยตรงแต่ว่าก็เหมือนก็เหมือนขู่ใช้คำพูดเหมือนขู่
ขณะที่พนักงานเทศบาลคู่กรณีนะครับติดต่อผ่านหัวหน้างานว่าจะขอชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจในวันนี้ฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ
บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายนะมาเจรจากลายเกลี่ยกันในวันนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฮะ

แล้วควงมีดออกมาเนี่ยยังไงก็มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ